แต่ผมได้

ที่เหตุผลตาม

เสนอ เป็นสำคัญ
นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ทำ

องได้ว่า

สองด้าน ด้านหนึ่งก็คือ

ค่ะ นะฮะ อีกด้านหนึ่งก็คือ
ความจำเป็นของ

ครับ ที่คสช.

อย่างนี้เนี่ย ผม
มองว่า ปีเก้าเดือนหรือเกือบ

นะฮะ มันมีสิ่งบ่ง

นะฮะปัญหาเนี่ย

มือนเดิมอีกนะฮะถึง

สองร้อยห้าสิบ เสียง เอาไว้คุม ค่ะ

จะมองว่า เป็นเหตุ
ผลเพียงพอหรือไม่ นะครับ
ส่วนหลักการประชาธิปไตยนั้นเนี่ย เมื่อ ผู้ถือรัฐาธิปัตย์
มองว่ายัง ไปสากลจ๋าไม่ได้ นะฮะ ก็ต้องทำใจ
เห็นบางคนบอกว่ากลัวถ้าข้อเสนอแบบนี้แล้วกลัวว่าคสช.จะเข้ามากลายเป็น
คู่ขัดแย้งซะเองอะค่ะพี่ธง คือจริงๆแล้วมันก็เป็นอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่า แต่จริงๆเขาเป็นคนกลางไม่ใช่เหรอที่เขาเข้ามา
ไม่ใช่แล้วครับ คือตอนนี้ถึงคสช.จะตั้งใจทำงานเพื่อจะวางรากฐานประเทศ
แต่ว่า ก็มีคู่ขัดแย้งให้เห็นก็คือฝ่ายการเมืองที่สูญเสียอำนาจ
เขาไม่ได้ถือว่าเป็นคนกลางไม่กลางเขาถือเป็นฝ่ายตรงข้าม นะครับ
และเมื่อมีการเลือกตั้ง อันเป็นความช่ำชองชำนิชำนาญของคู่ขัดแย้งกับคสชเนี่ย
มันก็จำเป็นอยู่เองนะครับที่จะต้องมี มาตรการหรือมีกระบองไว้คอยกำราบ สิ่งที่ไม่คาดคิด
ฉะนั้นจึงเป็นที่มาของข้อเสนอ ที่ใครฟังดูแล้วก็ออกจะอึดอัดใจ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักประชาธิปไตยทั้งหลายนะครับค่ะ
ก็ถึงเวลาที่จะต้องคิดว่า ประเทศเราจะเดินหน้าไปแบบไหน
เดินหน้าประชาธิปไตยจ๋า เลือกตั้งกันแล้วก็ฝุ่นตลบ
หรือจะเลือกตั้งแบบกติกาที่ควรจะเป็นนะครับ
แต่ไม่ใช่ว่าเอาอำนาจเผด็จการทุบโต๊ะลงไปอย่างนั้นการเลือกตั้งก็เปล่าประโยชน์
มันควรจะต้องมีการวางจุดที่เหมาะสม
ซึ่งคนที่จะทำเรื่องนี้ได้เนี่ย ผมก็ยังยกย่องอาจารย์มีชัยอยู่ว่า
ถ้าปล่อยอิสระให้อาจารย์มีชัยวางระบบเนี่ย
มันก็จะดูนุ่มนวลกลมกลืนนะครับค่ะ
แต่เมื่อคนที่ ทำอะไรได้นุ่มนวลกลมกลืน
กลับจะต้องมาคอย สะดุดด้วยการรับฟังคำสั่งเนี่ย
มันก็ออกจะเป็นความอีหลักอีเหลือที่เกิดขึ้น
แต่ก็ยังเชื่อมือว่า ข้อเสนอทั้งหลายทั้งปวงที่มีมาเนี่ย
ผมคิดว่าไม่ได้ทั้งหมดหรอกครับคสช ที่เสนอไป ค่ะ
ต่อให้เสนอซ้ำแล้วซ้ำเล่ายังไง
มันคงจะต้องออกมาในรูปแบบที่ มันเป็นไปได้อธิบายได้
ยกตัวอย่างง่ายๆไอ้จำนวนสวแต่งตั้งสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย นะครับค่ะ
สองประเด็นนี้ อาจจะได้นะครับ
แต่จะถึงสองร้อยห้าสิบหรือไม่ก็นั่นประเด็นหนึ่ง
ประเด็นที่สองที่เสนอมาอีกสำทับลงมาอีกว่า
ในจำนวนสวแต่งตั้งเนี่ยหรือถ้าชาวบ้านเขาเรียกลากตั้ง
จริงๆแล้วก็ความรู้สึกของคนเป็นอย่างนั้นนะครับ
จะให้มีโดยตำแหน่งอีกห้าหกตำแหน่งผบเหล่าทัพผบตรอะไรเนี่ย
เป็นโจทย์ที่ยากนะครับสำหรับว่าจะเขียนยังไง

สวให้มีกรรมการสัญหาหรือแต่งตั้งไปแล้วสองร้อยสี่สิบสี่คน
และโดยตำแหน่งอีกสี่คนผมว่ามัน
มันเป็นรัฐธรรมนูญที่พิลึกพิลั่นนะครับ
พี่โมดคะการข้อหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องสวเกี่ยวกับอำนาจทั้งหลายเนี่ยเป็นการ
เป็นความตั้งใจไหมที่ให้แบบอำนาจสุดๆไปเลย

เพื่อที่จะดูการต่อรองของกรรมการ ร่างรัฐธรรมนูญ
แต่เรียกว่าสุดคงไม่เป็นแบบนั้นนะ
แต่ผมมองว่า เขาตั้งใจอยู่แล้ว

อาจารย์บวรศักดิ์เองเนี่ยก็บอกว่า
ก็รู้ว่าเขาจะต้องเอาแบบนี้ต้องการยืดต่อ ไปยืดต่อ ไป ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าการจะลงจากหลังเสือ
ลงเฉยๆจัดไปการเลือกตั้งแบบนั้น
ทุกอย่างหมดไปตามกติกาประชาธิปไตยเนี่ย
เสือกินแน่ ลงไม่ไหวหรอก
เขาก็ต้องมีแบบนี้ตั้งสว

อาจจะมองว่าเป็นสวนอมินีก็ได้นะ
เพราะเมื่อจัดสรรมาเลยทั้งหมดเลยสองร้อย
เสียงมีอำนาจมีหน้าที่มีเรียกว่า

ป้องกันการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้นะครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่า
คนที่จะไปเป็นรัฐบาลต่อไปเนี่ย
ต้องอยู่ใน
เขาเรียกว่าอยู่ในความเห็นชอบ
ของผู้มีบารมี แต่เขาบอกว่า
สวไม่ได้มาไม่ได้เลือกนายกนะสสเลือกกันเอง
แต่เขาสามารถควบคุมการบริหารได้
รัฐบาล บริหารไม่ได้มันจะอยู่ได้ยังไงใช่ไหมฮะ
เขาก็ต้องเลือกเอาเอาคันนี้เป็นนายกนะ
เอาพรรคกันนี้เข้ามามาอยู่ร่วมกันนะครับ
ในการบริหารมาบริหารเส้นทางการบริหาร
ควรจะทำแบบไหนแบบไหนแบบไหนนะครับ

เราลงเรือแป๊ะ ก็ต้องตามใจแป๊ะ

จะให้มีสวแบบนี้เสนอไปรายลักษณ์อักษรไปแล้วนะฮะว่า
ต้องทำนะต้องการแบบนี้นะค่ะ

มันประดุมอังเข้ามาเนี่ย

พวกคุณอยากให้อยู่อย่างสงบใช่ไหม

ไอ้ที่ว่าจะสงบเนี่ย พอเอ่ยปากพูดมันจะเริ่มไม่สงบแล้วนะฮะ เราดูมีความคิดเห็น อ่า อืม

ผมก็เลยยังมองว่า ถ้ามันมีความเห็นแตกต่างประชาชน
สิทธิเสรีภาพถูกกดเอาไว้ห้ามแสดงความคิดเห็นให้แสดงความคิดเห็น
เห็นด้วยแต่ถ้าเห็นต่างก็อย่าแสดงนะอยู่เฉยๆนะ ผมว่า สถานการณ์มันบีบคั้นเข้ามาประชาชนเดือดร้อนอะไรเข้ามาเนี่ย ที่ว่า น้ำผึ้งหยด เดียวเนี่ย ผมว่าไม่ใช่ครับ มัน พหยด มันมาเป็นถังเลยผมว่ามันจะมาเป็นถังน้ค่ะ อยู่ ห้า อ่าฮะอืมำผึ้งอะไรจะมา
ฟัง อืม นี่น่ากลัวเหมือนกันที่ที่พี่โมดพูด
พี่ลิขิตแล้วคะสามข้อเสนอเนี่ยอะไรที่แหมเป็นที่ติดอกติดใจที่สุดเลย มันมัน
จริงแล้วมันสอดรับกันทั้งสามอัน
แต่ว่ามันอุตส่าห์เหนียมมานานแล้วนะ
เมื่อก่อนเห็นหนวด หลอมๆอันนี้มัน ชัดขึ้นนะ

ในเมื่อทหารเขาเข้ามายึดอำนาจ
เขาก็ต้องคิดสำหรับตัวเขาเองด้วยแล้วก็คิดถึงประเทศชาติด้วย
แต่เขาก็เปิดเผยก็เป็นเรื่องดีพอสมควร
สร้างรูปแบบที่จะ ดูแลรักษาอำนาจต่อไป
เพียงแต่ว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย
คสชก็ต้องเร่งกระชับอำนาจ คือ ถ้าอ่านอ่านกันจริงๆแล้วเขาบอกเอ้ยผมจะเอาอย่างนี้นะ ค่ะ
ผ่านไม่ผ่านประชามติก็เป็นอีกเรื่องเขาก็ ไม่สนนะนะ เพราะเพราะมันจะต้องเดินอย่างนี้ อืม ค่ะ
ถ้าไม่ผ่านเขาก็ไอ้นั่นใหม่ก็เขียนเองแล้วก็จบเลย ใช่ไหมจะเขียนยังไงก็ได้ อืม
แต่ปัญหาสำคัญที่ว่าไอ้ความรู้สึกของประชาชนหรือการยอมรับเนี่ย มันจะมีมากน้อยแค่ไหน
เขาอาจจะตั้งคำถามว่าคุณอยู่ห้าปีเนี่ยคุณจะทำอะไรบ้าง
คุณไม่ใช่บอกคุณมีแผนพัฒนามีอะไร แค่นั้นมัน ไม่พอ เออ คุณ คุณจะต้อง มี ให้เห็นว่าคุณจะ อยู่ ห้าปีแล้วยังทำอย่างนี้เรื่อย ไปนี่ก็คง ไม่มีใครยอม ค่ะ
คือมันจะเป็นไม่ใช่เหมือนว่าคุณผมจะเอาอย่างนี้กดหัว
โดยก็คนก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะทำอะไรวะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นอะไรเลย
เพียงแต่ว่าพูดกันไป เอาเอาความปรารถนาความต้องการมาบอกกันนั่นเอง
แต่ในทางปฏิบัติมันก็ยังไม่ค่อยเห็นอะไรเลย
คราวนี้การ บริหารจัดการ แก้ปัญหาที่จะต้องควบคู่ไปด้วย
หรือที่เรียกกันว่าทำปฏิรูปไปด้วยเพื่อให้สวเนี่ย
เข้ามากำกับตรงนี้ไม่ให้รัฐบาลที่มีการเลือกตั้ง
แม้แต่ครึ่งใบเนี่ยเบี้ยว
อันนี้มันก็จะเป็นข้ออ้าง
หรือว่าเป็นความตั้งใจจริง ก็ว่ากันไป
แต่ว่าการเปลี่ยนผ่านมันมีอะไร
ซึ่งจำเป็นเหนือกว่าที่พวกเรารู้
หรือรู้แล้วพูดไม่ได้หรือไม่ อันนี้ก็น่าคิด ค่ะค่ะ
เพราะว่าโครงสร้างประเทศเรากำลังเปราะบางนะครับ
ผมมองอย่างนี้ ในที่สุดเนี่ย ก็คงจะต้องตามใจเรือแป๊ะไป พอสมควร ค่ะ
แต่อาจจะตามใจได้ไม่หมดเหมือนอย่างที่คุณธงชัยว่า
ที่ผมเป็นห่วง แล้วก็การ จะอยู่ห้าปีแบบบทเฉพาะการเนี่ยนะ
สวสองร้อยห้าสิบ จากการแต่งตั้ง นะครับ รวมทั้งกองทัพด้วย นะครับ ผู้เป็นเจ้าของอำนาจแล้วยังอมอยู่ ค่ะ ค่ะ
พฤติกรรมของการใช้อำนาจ ประพฤติปฏิบัติ เป็นที่ศรัทธายอมรับ ของสังคมของประชาชนหรือไม่
ผมมองไปถึงตรงนั้นสำคัญกว่า นะครับเพราะว่าเขาจะเอาอย่างนี้เนี่ยแม้ประชามติไม่ผ่านก็อย่างที่คุณลิขิตว่า อืม ค่ะค่ะ
เขาก็ต้องเอาจนได้ แต่เขาจะอยู่ได้หรือไม่หรือเปลี่ยนผ่านได้ ราบรื่นหรือไม่
อย่างที่ประกาศและให้เหตุให้ผล เอาไว้เนี่ย นะฮะ มันขึ้นอยู่กับพฤติกรรม ค่ะ
การใช้อำนาจ วันต่อวันเดือนต่อเดือนปีต่อปีไปห้าปีไม่ใช่น้อยๆนะครับ
เกิดเสพติดเกิดเหลิงแล้วแฝงน้ำลายไหลน้ำย่อยพังพลูกันอย่างเงี้ย
ผมว่าอยู่ยาก เพราะฉะนั้นผมเป็นห่วงข้างหน้ามากกว่า
ณวันนี้เนี่ยเขารัฐาธิปัตย์เนี่ยก็ทุบเอาจนได้อยู่แล้วฮะ
กำลังจะบอกว่า ประเทศไทยในวันนี้กับประเทศไทยเมื่อกลับไปที่ใช้รัฐธรรมนูญปี สองพัน
ตอนที่มีรัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์มันไม่เหมือนกันแล้ว
ถึงแม้ว่าจะพยายามใช้โครงสร้างเดียวกัน
ใช่ มันก็ต้องมีปัจจัยต

สภาจนที่มีภาพว่านายกเกรียงศักดิ์ต้องลาออกกลางสภา นะครับ ค่ะค่ะ
แต่จริงแล้วไม่ใช่ถึงต่อให้สมัยนั้น
มีอำนาจล้นเหลือแต่ก็อยู่ไม่ได้เพราะว่ามีกลุ่มยังเติร์กยื่นคำขาด

เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่งของโลกและของประเทศไทยนะครับ
การที่กำหนดสวมีอำนาจมากมาย
แล้วก็คานกับสสห้าร้อยคนเนี่ยนะ
มองไปแล้วในอนาคตเท่ากับว่าจะมีพรรคการเมืองใหม่เกิดขึ้นอีกพรรคหนึ่ง
นอกเหนือจากประชาธิปัตย์เพื่อไทยชาติไทยของคุณบรรหารอะไรต่ออะไร
ผมอยากให้ฉายาพรรคนี้ว่าพรรคสุริยคราส
คืออมอำนาจไว้จนมืดมิด นะครับ
แต่ปรากฏการณ์ของโลกที่เป็นไปเนี่ย
ไม่มีทางที่ใครจะอมอำนาจได้ตลอดกาล
ทำมาเกือบสองปีแล้ว จะขอ เวลาเปลี่ยนผ่านห้าปี อืม ยังไม่ เห็น

สมัยก่อนเนี่ยนะครับ ย้อนหลังกลับไปก่อนปีสองหนึ่งอีก
สมัย คุณธานินไกรวิเชียร
นะครับก็ทำคล้ายๆกันนะฮะ แต่คราวนั้นน้อยกว่านี้นะ
ขอเปลี่ยนผ่านสี่ปี แล้วก็
เดินหน้าประเทศอีก สิบหก ปี

ไม่ปฏิวัติเลย นะฮะไม่นานเลย ใช้เวลารวดเร็วมากปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่าฮะ ค่ะ
สังคมไม่เอาแล้วนะ ค่ะ ตอนนั้นก็ใช้คำว่าคณะปฏิรูป
คณะปฏิรูปนะนั่นนั่นเขาเรียกว่าตอนนั้นเนี่ยอยู่
ในอำนาจของคณะปฏิรูปคณะปฏิรูปฟังแล้วยังไม่เอาเลยนะ
อันนี้สังคมรอฟังกันอยู่เช็คชื่อกันอยู่
เช็คยอดกันอยู่อยู่ทุกวัน ด่ากันอยู่ทุกวัน
ลองให้เขาเปิดปากให้เขามีอิสระให้มีเสรีให้พูดกันได้สิ
แสดงความเห็นต่างได้เลย ผมว่าอยากกลับบ้านทุกวัน
แต่ประเทศไทยเรามันเหมือน มีเวรมีกรรมอะไรก็ไม่รู้นะ
พออำนาจจากการเลือกตั้งเบ่งบานนะ
เข้าไปบริหารประเทศมันก็ ก็เห็นเห็นอยู่
เสียของ พอปฏิวัติสลับขึ้นมา อือฮึ
ปีสี่เก้าเสียของ เอาเอากันหลังๆนี่แหละแล้ว
คราวนี้มันจะเสียของหรือไม่ ผมว่าเขากลัวเขากลัวเสียของนะ เสียของค่ะ
ที่ออกออกออกมาแบบนี้แต่ถ้ายิ่งกลัวมาก
ผมว่ามันจะยิ่งเสีย อืมสุดท้ายพี่ลิขิตมีอะไรจะฝากไหมคะ?
อะไรที่น่ากลัวสำหรับอำนาจที่จะอมต่อไปอีกห้าปี
ถึงแม้ว่า ท่านประยุทธ์กับ ท่านประวิตร
บอกยังไงก็ไม่ไม่ไม่รับเป็นนายกแน่นอน
ยัง ว่าจะไม่เป็นนายกอะไรเนี่ยยัง
ยังไม่เชื่อเหรอคะ แต่ว่า ให้วิศนุพูด
ว่าเขาไม่เป็นนะเขาไม่ได้พูดเอง
คุณประวิทย์พูดค่ะเมื่อวาน เพื่อให้เกิด ไอ้แรงเสียดทานมันเบา
เงี้ยนะแต่จริงแล้วมัน
มันมันแน่นอน แต่ประวัติศาสตร์มีแล้วนะ

ไม่ไม่ มันใช้เหตุผลใหม่ๆได้นั่น นะ อันนี้เป็นคือเป็นความจำเป็นของเขาอะ ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องอะไรเพียงแต่ว่า คุณจะทำได้ดีแค่ไหนให้
ให้คนยอมรับได้ดีแค่ไหน ในในในช่วงห้าปี จากนี้ไป
ถ้ามันนั้นนะ มันก็จะกระแสมันก็จะตีกลับมามาสู่เขาได้แบบเจ็บปวดอะ
โอ้โหสองแรงบวกนะครับ ใช่ คือถ้าคนไทยจะยอม
ผมเชื่อว่ายอมพลเอกประยุทธ์ได้คนเดียวหรอก
อย่าไปนับสองนับสามเลย ผมว่าตอนนี้ไม่ว่าใคร ก็ตาม เนี่ยนะฮะตัด ไม่ไหวแล้ว
จะให้ยอมเนี่ย คนไทยฉลาดขึ้นเยอะเนี่ย
เขาต้องรู้เหตุรู้ผล รู้ว่าเขาเลือกแล้ว
เขาไปได้ประเทศไปได้ สังคมยอมรับ ค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป